คุณผู้ชมคะข่าวนี้ในโลกโซเชียลเขาก็พาดหัว
บอกว่าก่อนทำทำไมไม่คิด
เป็นเรื่องที่ตำรวจทุ่งใหญ่
ที่ตำรวจทุ่งใหญ่เขาไปจับผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสามปี
ซึ่งก็ทั้งเสพยาบ้าทั้งมีการปลูกกระท่อมเอาไว้

ทีนี้พอโดนรวบคาบ้านปั๊บเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาก็กราบเท้าแม่เลย
ขอให้แม่ช่วยใช่ร้องห่มร้องไห้ขอให้แม่ไปประกันตัว
แล้วแม่จะบอกกับลูกชายว่ายังไง

แต่ว่าที่แน่โลกโซเชียลเขาชมคุณแม่ท่านนี้
ว่าใจเด็ดจริงเดี๋ยวดูคลิปค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยเป็นช่วงที่
นายวีรศักดิ์จีนใหม่หรือว่าเอกอายุสามสิบสามปีที่ถอดเสื้ออยู่เนี่ยนะคะ
คุกเข่าร้องไห้กราบเท้าแม่

เพราะว่าถูกตำรวจภูทรทุ่งใหญ่จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านเลยค่ะ
ที่พื้นที่หมู่แปดตำบลกุแหระอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เนื่องจากว่านายเอกเนี่ยนะเขาไปมั่วยาเสพติด
ลักลอบทำน้ำกระท่อมหรือว่าสี่คูณร้อยเนี่ยเพื่อเอาไปขาย
แล้วก็แอบปลูกต้นกระท่อมเอาไว้ภายในบ้าน
แต่ว่าดูสิคะแม่ของนายเอกเนี่ยใจแข็งมากเลยนะ
บอกว่าจะไม่ไปประกันตัว
ลูกชายก็ร้องห่มร้องไห้เสียงดังขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วแม่บอกด้วยสอนลูกด้วยว่าลูกต้องอดทนต้องต่อสู้
แม่บอกว่าแม่เคยติดคุกมาแล้ว๑๐ปี
ไม่เคยเสียน้ำตาเลยแล้วลูกเป็นผู้ชาย

และที่สำคัญอย่าร้องไห้ให้ใครเห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
เดี๋ยวขอฟังแม่อบรมลูกหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดคุณแม่จริงนะเพราะว่าเวลาเกิดเหตุอะไรแบบนี้เนี่ย
ในโลกโซเชียลมีเดียเขาชอบยกวลีที่แม่ชอบพูดบอกว่า

ลูกเป็นคนดีลูกฉันไม่ได้ผิดนะฮะ
แต่เนี่ยค่ะแม่ก็อบรมสั่งสอนลูกเนี่ยนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจตรีสมนึกสุวรรณวงศ์สารวัตรสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่บอกว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ชุดสืบสวนแล้วก็อาสาตำรวจเนี่ยนะคะนำกำลังไปจับกลุ่มในเอกได้ที่บ้านพัก
เพราะว่ารู้ว่ามั่วสุมยาเสพติดแล้วก็พบว่านายเอกอยู่ที่หลังบ้าน
ตอนที่เห็นตำรวจนะนายเอกตกใจค่ะวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวจนได้นะคะ
แล้วก็จากการตรวจค้นก็ไปพบต้นกระท่อมปลูกอยู่บริเวณบ้านต้นหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็มีการตัดโค้นแล้วก็เอากิ่งก้านใบมาชั่ง
พบว่ามีน้ำหนัก สิบหก กิโลกรัมนะคะ แล้วก็เจอหม้อที่เป็นอลูมิเนียม
เป็นอุปกรณ์สำหรับทำน้ำสี่คูณร้อยต้มน้ำใบกระท่อม
เจ้าหน้าที่เขาก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
นายเอกเนี่ยสารภาพบอกว่าผมเสพยาเสพติดเมื่อสามวันที่ผ่านมา

ตำรวจก็เลยคุมตัวไปไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่าฉี่สีม่วงนะคะ
ก็เลยมีการคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหา
มียาเสพติดประเภทห้าก็คือพืชกระท่อมไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
และเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งเมดแอมเฟตามีนนะคะ
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ